วันนี้คุณผู้ชมมาจอแจ้ริมจอกันดีกว่านะคะ
เพราะว่าจะพาไปดูความป่วนของแก๊งนี้ค่ะ
นะคะพี่สุพี่ฮายพี่ตั๊กเวลาเจอกันมีเรื่องตลอด
ล่าสุดนะคะ เขาจะไม่คบไม่เคารพกันแล้วนะ มันจะเป็นยังไง ยังไง
ไปชมเลยค่ะกับช่วง เจาะแจ๊ริมจอ

สามสาวดาวทองสุไฮตั๊กเจอกันทีไรจัดใหญ่ใส่เต็ม
เรื่องความสนิทไม่ต้องพูดอ้าปากทีเห็นไปถึงสะดือ
ส่วนเรื่องความหานี่ไว้ใจจัดให้ไปเลยค่ะ
โดยเฉพาะพี่สุนารีนี่ถือเป็นตัวป๊อปท็อปฟอร์มตลอด
สกิลไม่ธรรมดาเบื่อจกปลาร้ามาจกตูด

เฮ้ยจกสุดปลายนิ้วเข้าวินไปสุดซอยเลยพี่

ถ้ามีอะไรเข้าเดี๋ยวจะถ่ายรูปนะ

สุแกแบบว่าจกสุดปลายนิ้วเลยอะคุณผู้ชม

เข้าใจได้เข้าใจได้คุณผู้ชมเอาล่ะ